ดูหน่อยตำรวจเนี่ยโอ้ยเขาตามนะเขาไล่กล้องวงจรปิดตามไป
จนรู้ว่าผู้ชายที่ไปกระชากสร้อยผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่นี่
แล้วดูนะภาพจากกล้องหน้ารถจับเอาไว้ได้ค่ะ
โอ้ยดูดูดูดูดูนี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงโน้นนะคะเ ห็นไหมว่า ผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุครับ
โอ้ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้เลยนะ
ฝั่งผู้หญิงผู้เสียหายนะวิ่งตามวิ่งตามช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ผู้หญิงคนนี้ค่ะ คือขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาตามประกบ
จุดตรงนี้คือหน้าวัดต้นมะขามที่ศรีราชาชนบุรีแหมเอาสร้อยทองเธอไปสองบาท
พระเลี่ยมทองหนักห้าสิบ หนักสองสลึงอะก็รถผู้เสียหายเนี่ยล้มคว่ำแบบนี้
แล้วพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์มาไงก็เห็นเหตุการณ์ก็ขวางไว้
พลเมืองดีเขาขนถังแก๊สมาด้วย แล้วปรากฏว่าถังน่ะร่วงหล่นลงพื้นเลยนะคะอืม
คนร้ายก็ขี่ฝ่าหนีไปได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักบ่ายช่วงประมาณบ่ายบ่ายเย็นเย็นนะคะ
เมื่อวันที่สองที่ผ่านมาแล้วคนร้ายนะใช้รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสกูปปี้ไอสีฟ้าขาว
นี่ให้เห็นภาพจากมุมนี้เห็นชัดเลยคุณผู้ชม
ชุดสืบอะเขาไล่กล้องแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละไล่ไปดูดูซิแล้วกล้องต่อจากนี้เนี่ย
คนร้ายมันไปไหนต่ออุ้ยเขาหาแบบกล้องวงจรปิดทั่วอำเภอศรีราชาเลย
จนเจอไงว่าอ๋อหนีไปไกลห้าโลกว่า
นี่แล้วก็เอากล้องทุกกล้องมาเชื่อมกันเชื่อมกันจนมาถึงตรงนี้
มันตามมาถึงตรงนี้เลย ครับ นี่คือหอพักหอพักดอม แล้วเมื่อวานนี้ชุดสืบสภศรีราชาไปจับกุมได้
นายสนั่นบุตรวงหรือว่าในบอมอายุ ยี่สิบห้า ปี เจอพร้อมของกลางก็คือรถมอเตอร์ไซค์สีฟ้าขาวที่ใช้ในการก่อเหตุนั่นแหละ
ก็มีสร้อยคอทองคำสองบาท พระเลี่ยมทองหลวงปู่ฮก แล้วก็เอ่อเข้าไปดูซิเข้าไปดูในห้อง
นี่นี่นี่นี่โอ้โห หลักฐานยังอยู่ครับ
สอบในบอมหน่อยในบอมบอกว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มามาเจอ

ผมก็อยากได้ขี่ประกบเลยกระชาก

อ้าวตำรวจถามแล้วทองเนี่ยตั้งใจจะยังไง
คือจริงผมกะขายแหละคุณตำรวจ

บอมบอมหวังจะได้ใช้ตังค์เหรอ

แต่บอกว่าไอ้ชิงทองแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ตังค์หรอกนะ
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อสิ่งที่บอมพูดหรอก

ว่าคนร้ายเนี่ยคือตัวบอมเอาสเปรย์มาฉีดพ่นแผ่นป้ายทะเบียนสเปรย์สีขาว
ตำรวจก็เลยแบบเอ้ยนี่เจตนาลงมือแน่ไม่ใช่ขี่ไปเจอทองเส้นใหญ่แล้วก็ก่อเหตุแน่นอน
เดี๋ยวสอบแล้วก็ขยายผลดูซิว่ามีคดีอื่นหรือเปล่าแล้วดูคอของผู้เสียหาย
โดนกระชากมาแบบนี้นะคะเธอบอกเธอก็ยังเจ็บอยู่เลยแต่ตอนนี้ได้ของกลางคืนแล้วนะคะ